คุณผู้ชมครับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้านการศึกษาเป็นต้นแบบนะครับ
ในการมอบโอกาสด้านการศึกษาให้กับผู้ที่ฝ่ายรู้แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์
ติดตามจากรายงานพิเศษชุด นักธุรกิจตามรอยพระยุคลบาท จากคุณพีรวัตร อัธนาคครับ
พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภู

บันทึกไว้อยู่ในความทรงจำมาโดยตลอด
ในหลวงก็เน้นเรื่องช่วยเหลือความยากจน
คือรักประชาชนเนี่ยเป็นลูกหลานเนี่ย
เป็นลูกหลานท่านท่านก็ทำ

แล้วท่านก็ให้การศึกษาดูแล

เราว่าเป็นกษัตริย์ที่เก่งที่สุดในโลก

ประจักษ์เล่าว่านับเป็นมงคลสูงสุดของชีวิต
ที่เคยมีโอกาสเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท

และชีวิตทุกวันนี้ที่มีความสุขความเจริญ
เพราะน้อมนำพระราชดำรัฐของพระองค์
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต

ด้วยวลีสั้นคือต้องรู้จักพอ
พอเพียงหมายถึงว่าท่านให้ให้ประหยัด
อย่าอย่าอย่าใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่าย
ท่านไม่ได้บอกว่าไม่ขยายธุรกิจ
เพียงแต่ว่าใช้อะไรให้ระวังให้ระมัดระวัง แต่ให้ขยายธุรกิจได้ คือใช้เศรษฐกิจพอเพียง ประจักษ์ตั้งคารวคุณยัง
สนับสนุนการศึกษา โดยหยิบยื่นโอกาสให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์
เพื่อจะนำความรู้กลับไปพัฒนาบ้านเกิด
ก็ถึงบอกว่าคนไทยเนี่ยครอบครัวหนึ่งมีลูกเยอะๆ
ถ้ามีลูกเก่งสักคนหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ชีวิตครอบครัวทุกคนประสบความสำเร็จ
ไม่ว่าการศึกษา ถ้ามีหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าได้มาเรียนหนังสือมหาวิทยาลัย
มันจะพาพี่น้องทุกคนได้มีโอกาสเรียน
เพราะในการศึกษาจึงทำให้ประสบชีวิตความสำเร็จ
ซึ่งในหลวงสอนตลอดเวลา การศึกษานี่สำคัญที่สุด
เราช่วยเหลือการศึกษาพวกเด็กยากจนเรียนเก่ง หรือใหญ่หรือเด็กที่เรียนธรรมดา
แต่กตัญญูให้โอกาสเขา ให้เขาเกิดชีวิตใหม่ นะครับ
เพื่อเขาจบมาแล้วเขากลับไปใช้รับใช้ประชาชนชาวไทย
บ้านเกิดเขาเลย ใช่ที่บ้านเกิดรับใช้ชนบท พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐที